ใครชอบดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอลดูข่าวนี้ไว้หน่อยนะคะ
อยากให้ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า

ชาวเมียนมาร์คนนึงค่ะดื่มเหล้ามาเหมือนกัน

มันมีเรื่องค้างคาใจหมางใจกับ

ไปตะโกนโวยวายด่าทอแกหน้าห้องแกก็ไม่ออกมาเนาะแต่หนุ่มเมียนมาร์คนนี้มือข้างหนึ่งถือมีด
ข้างถือปืนด่าแล้วเขาไม่ออกมายิงทะลุบานเกร็ดเข้าไปสองนัด
ลุงแกโดนเข้ากลางลำตัวนะคะอาการสาหัสเลยนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนี่ค่ะภาพจากกล้องดูเห็นไหม นี่

เนี่ยคุณผู้ชมคือเมาแล้วคลุ้มคลั่งมือขวาถืออะไรมือขวาถือมีดใช่ไหม
มันยาวทั้งสองอันเลยผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนประดิษฐ์เองด้วยหรือเปล่า
ทุบไปเลยฮะ ใช่เนี่ยข้างหนึ่งถือมีดข้างหนึ่งถือปืน
แล้วก็ด่าอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียวอารวาสอยู่คนเดียวนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อจอเลเป็นชาวเมียนมาร์ค่ะแล้วคนที่อยู่โอ้โหนี่นี่เห็นไหม
เนี่ยชกบานเกล็ดเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างนั้นเลยอะ ไม่เป็นแผลเหรอครับเนี่ยมือนั่นน่ะ
ก็คงจะต้องเป็นแต่มันไม่หนักเท่าคุณลุงที่อยู่ข้างในไงคะ
คุณลุงวัญชัยพึ่งคล้ามวัยหกสิบสองปีค่ะแกถูกยิงเข้าไปนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคุณลุงแกเนี่ยโอ้โหอาการสาหัสเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ที่ห้องเช่าในหอพักแห่งหนึ่ง
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็หน่วยพยาบาล
หามร่างลุงวัญชัยส่งโรงพยาบาลเลยเพราะเจาะเข้าไปที่อก
นอกจากกระสุนจะเจาะอกแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่อยยังชั่วนะพระคุ้มครองจริง
อาการแกพ้นขีดอันตรายแล้วคุณดูตำแหน่งที่เข้าสิ
โอ้โหเหนือราวนมด้านขวา

ลุงวัญชัยเนี่ยแกยังพอเล่าเหตุการณ์ได้แกเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุแกเพิ่งกลับจากที่ทำงานเลย
ได้ยินเสียงจอเลมาเคาะสิ่งของอยู่ในห้องเสียงดังอึกกระทึกคลึกโครมไปหมด
ก็เลยเดินไปบอกโอ๊ยเบาหน่อยคนจะนอน

จอเลเหมือนเป็นภูมิแพ้เสียงตำหนิหรือยังไงก็ไม่รู้อะ
ออกมาเลยค่ะออกมาพร้อมมีดกับปืน
แล้วก็อย่างที่เห็นเลยยิงปืนใส่บานเกล็ดเข้ามาสองนัด
ทะลุโดนหน้าอกลุงอะค่ะ
บอกพี่เบาหน่อยผมนอน

พี่เบาหน่อยแค่นั้นแหละพูดลอยไปหรอกผมที่ห้องพูดลอย เบื้องต้น

ก็ไปตรวจห้องลุงวัญชัยนะคะมีบานเกล็ดแตกอยู่หนึ่งบานมีหัวกระสุนเก้ามม.
ตกอยู่ด้วยเนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้พอไปดูกล้องวงจรปิด
อ๋อเหรอฮะ ใช่ค่ะนี่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก่อเหตุเสร็จก็เดินออกมาเลยถืออะไรมาด้วยยาวอะ เนี่ย
เหมือนจะเป็นข้าวของจากห้องเขาแล้วมั้งฮะ
คือขนแสดงว่าขนไปหมดเลย

จักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็หนีออกไปทางปากซอยหมอบางนะคะ

ทีมสืบเห็นกล้องวงจรปิดปุ๊บ
ไปตะครุบตัวได้ตรงถนนเรียบคลองสรรพสามิตร

ตำรวจบอกอะไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน

ตำรวจก็เลยสอบปากคำเพราะจอเลเริ่มส่างแล้ว
จอเลบอกว่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ก่อนเกิดเหตุมีปัญหากับลุงวัญชัยเพราะลุงชัยไปว่าเขาว่าทำเสียงดัง
แต่ก่อนหน้านั้นมันคาใจมันหมางใจอยู่ก่อนแล้ว
เพราะว่าเครื่องมือทำมาหากินของเขาหายไป

ลุงวัญชัยก็ไม่ยอมเปิดประตูก็เลยโมโหอะ
ก็เลยอย่างที่คลิปถ่ายออกมาได้นั่นแหละค่ะ
มันเป็นอย่างนี้บ่อยผมเลยมันบันดาลโทษะผมก็เลย
ปืนที่ผมได้มาก็ผมก็ไปหยิบมาจากห้อง
แล้วก็ผมเขาก็อยู่ในห้องนี่แหละเขาเปิดไฟอยู่ผมก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นเขาแน่นอนอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยโมโหผมเมาด้วยเมื่อคืนผมโมโหผมตั้งสติไม่ทันผมก็เคาะประตู
ผมเรียกมันออกมาแล้วผมก็ยิงใส่ลูกบิดนัดหนึ่งครับผม แล้วก็อีกนัดหนึ่ง
แล้วผมนี่เสร็จผมก็มองอะไรไม่เห็นผมยิงใส่กระจกเลย

ครับผมผมก็อยากจะขอโทษผมก็ไม่ได้ตั้งไม่ตั้งใจมันโมโหครับ
เพราะว่าผมว่างานผมก็คาราคาซังผมอย่างอื่นผมไม่นั่นเลยวันผมก็ทำแต่งานงาน

สั่งแล้วล่ะค่ะแต่เขาบอกว่าหันมาเห็นแกอยู่ในในห้องเปิดไฟอยู่ใช่แน่เลย
แล้วไม่ยอมเปิดประตูก็เลยพังกระจกบานเกร็ดแล้วดูมือตัวเองสิครับเนี่ย

มือก็แหกเลยเหมือนกันนะคะแต่ลุงแกเจ็บกว่าไง

เขาซื้อมาในกระบอกละเท่าไหร่รู้ไหมครับ

ซื้อต่อจากเพื่อนมากระบอกละสามร้อยครับ

คนที่ขายมาจะมีความผิดด้วยหรือไม่อย่างไร

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็ข้อหานักคือพยายามฆ่านะคะ
ว่าทำผิดพรบตรวจคนเข้าเมืองด้วยหรือเปล่า
ถ้ามีก็โดนไปอีกเต็มคาราเบลไปเลยอะ